กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับพรรคเพื่อไทยได้ยื่น
แก้ไขรัฐธรรมนูล เหตุผลประการเดียวก็คือว่า
เราได้ลองผิดและลองถูกในการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาแล้วสี่ปี
เหตุผลประการต่อไปก็คือว่า หลายท่านก็บอกว่าแก้เพื่อ
คนนั้นแก้เพื่อคนนี้คนที่อยากจะกอดรัฐ
รัฐธรรมนูญฉบับที่มาจากคอสช ท่านก็บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ผมก็เชื่อนะครับว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจครับ ท่านประธานที่
รบครับ พรรคเพื่อไทยนั้นขอเสนอแก้ไว้หลายมาตรานะครับ
โดยเฉพาะมาตราที่เกี่ยวข้องกับที่มาของนายกรัฐมนตรี เราไม่ปฏิเสธนะครับ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นใส่ชื่อมาเป็นผู้นำสูงสุดของพรรคการเมือง
ตั้งแต่ต้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะได้มีโอกาสเข้ามาอย่างเท่ๆ
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งแท้ๆแต่ท่านประธานที่เคารพครับ
มาตราสองเจ็ดสอง ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาท่านก็ได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งที่ ที โอ ที ท่านประธานก็นั่งอยู่ด้วย ผมก็อุตส่าห์ท้าสาบานนะครับว่าถ้าท่าน
สมาชิกวุฒิสภาท่านใดไม่โหวตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมจะไปกราบเท้า ก็เลยไม่ได้กราบเท้าแม้แต่คนเดียวครับ
เพราะว่าไปกันครบเรียบร้อยก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับเพราะท่านท่านบอกว่าท่านมาตามรัฐธรรมนูญ
ฉบับหกศูนย์ที่ร่างกันมาแบบเขาอยากอยู่ยาว แต่ท่านประธานที่เคารพครับ
อะไรก็แล้วแต่เมื่อถึงเวลามันต้องเกิดการแก้ไขครับแต่ผมอยากจะไล่เรียงประเด็นดังต่อไปนี้ท่านประธานครับว่า
ที่มาของนายกรัฐมนตรีหลายท่านพูดไปแล้วครับว่าถ้าจะสง่างาม ท่านก็ต้องเป็นสส
ไม่ยากหรอกครับท่านก็เสนอเข้าไปในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองและท่านก็มาเป็นสสก็ว่ากันไปครับ
แต่ที่พรรคเพื่อไทยได้ยื่นเสนอหลายประเด็นซึ่งผมจะขมวดปมไปที่ประเด็นการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยท่านประธานครับ
ก็เพราะว่า หลายคนบอกว่ายังไม่ทันนอนเลยนะครับ อยากจะฝันแล้วว่าคืนนี้ฉันจะฝันดีพรุ่งนี้ฉันจะฝันร้าย
มันบังคับฝันไม่ได้ท่านประธานครับแต่ว่าสิ่งที่บังคับได้ในขณะนี้ก็คือว่า
ท่านสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการตัดสินใจได้
ผมถามครับว่าตั้งแต่เรามีการ ปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ยเราใช้รัฐธรรมนูญกันมาไม่รู้กี่ฉบับ
ปี สี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่หลายท่านบอกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดเพราะว่าประชาชนเป็นผู้ร่าง
ในสมัยนั้นพลเอกทั้งหลายแหล่นะครับที่อยู่ในระบอบการรัฐประหารมาท่านก็มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้นำของประเทศ
ผมไม่เอ่ยชื่อครับหลายท่านก็เป็นยศพลเอก
ไม่มีปัญหาท่านประธานครับแต่ถ้าท่านมาตามคำลองคองธรรม

ทฤษฎีเชิงประจักษ์ในรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ เนี่ยครับเกิดปัญหามากกว่ามากมายและถูกวางกลไกให้ยากต่อการแก้ไขซึ่งเพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายกันไปหลากหลายแล้ว
แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าทำไมจึงต้องมีการแก้ไขแบ่งเขตเลือกตั้ง
พักการเมืองหลายท่านโปรดฟังก่อนนะครับ
ไม่ได้อยู่ดีๆพรรคเพื่อไทยอยากจะเสนอและไม่ได้อยู่ดีๆคืนนี้อยากจะฝันดีและพรุ่งนี้จะมาประกาศว่าจะแก้ไขแบบไหนอย่างไร
แต่มันผ่านประสบการณ์ หลากหลายของการใช้รัฐธรรมนูญมาแล้วไม่รู้กี่ฉบับครับ
ผมจะขออนุญาตไล่เลียงในเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพครับว่า
เราบอกว่ารัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดนั้นจะต้องให้พี่น้องประชาชนมีส่วนได้เสียหรือมีส่วนร่วมมากที่สุดครับ
คำถามก็คือว่าการเขียนรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปี หกสิบ มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ท่านมีความเห็นอย่างไรและท่านมีความคิดที่จะสกัดกั้นพรรคการเมืองหรือไม่
เอาล่ะท่านอาจจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้สมาชิกวุฒิสภาบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่มีปัญหาคนนั่นแหละมีปัญหา

ก็คนมันอยู่ในสังคมมันจึงร่างรัฐธรรมนูญเป็นธรรมนูญปกครองประเทศ
แต่พอผ่านระยะเวลาหนึ่งมาแล้วท่านประธานที่เคารพครับ
มันก็ถึงเวลาแก้ไขเอาแล้วทำไมไม่แก้ล่ะ
แก้มีสองทางครับแก้เปลี่ยนใหม่
ก้าวไปข้างหน้ากับแก้กลับไปใช้แบบเดิม

รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเริ่มออกพิษ
เป็นรัฐธรรมนูญยาพิษมาตั้งแต่ปีหกสองในการเลือกตั้งครับ
แต่ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้ครับ

สุดท้ายสมาชิกวุฒิสภาก็โหวต
ท่านบอกมาตามรัฐธรรมนูญทำตามรัฐธรรมนูญก็เป็นสิทธิของท่านครับ
แต่ที่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ก็คือว่า
ถ้าเกิดย้อนความกลับไปนะครับเป้าประสงค์ของการร่างรัฐธรรมนูล
ซึ่งอาจารย์หลายคนก็พูดชัดเจนครับว่าเขาอยากอยู่ยาว
เนี่ยฮะมันเห็นไตมันรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
แต่ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้กว่าจะมาถึง วันที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ถูกคว่ำมาไม่แล้วไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ
ผมจึงอยากบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
ปัญหาของรัฐธรรมนูลในปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านลองดูนะฮะ
พอปีสี่สิบท่านร่างมาแบ่งเขตเลือกตั้งครับ
สมาชิกสสที่เป็นแบบเขตแบบผมเนี่ย ลงพื้นที่รับฟังปัญหงปัญหา
แก้ไขปัญหามีสามร้อยห้าสิบ มีสี่ร้อยบ้างมีหนึ่งร้อยบ้าง
ก็แล้วแต่ประชากรพื้นที่ครับที่จะสลับสับเปลี่ยนกันไปครับ
แต่ผมอยากจะบอกว่ามันดีตรงไหนครับ
การแบ่งเขตเลือกตั้งถ้าบัตรใบเดียวเหมือนปีหกสิบที่เราเลือกตั้งกันมา
คนชอบจีรายุไม่ชอบพักคนชอบพักไม่ชอบจีรายุทำไงฮะ
ก็ต้องเลือกจีรายุอย่างเดียวซึ่งบางคนก็อาจจะชอบจีรายุ
แต่ชอบนโยบายพักการเมืองอื่นหรือชอบพักการเมืองจิรายุ
แต่ไม่ชอบจิรายุก็มีโอกาสเป็นไปได้ท่านประธานครับ
เราไปปิดกั้นเสรีภาพของพี่น้องประชาชนด้วยบัตรใบเดียวครับ
และที่ผ่านมาเจออะไรท่านประธานครับ บัตรเขย่งบ้างละ สสปัดเศษบ้างละ
ซึ่งผมไม่ว่าพรรคเล็กนะครับท่านมาตามรัฐธรรมนูญ
แต่ว่ารัฐธรรมนูญนี้มันชอบด้วยกฎหมาย สากลโลกหรือไม่ครับ
ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ พรรคการเมืองหลายพรรคก็พูดกันไปครับว่า
แก้เป็นแบบนั้นแล้วจะได้ประโยชน์แก้แบบนี้แล้วเสียประโยชน์
ก็สุดแท้แล้วแต่ครับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันในขณะนี้เนี่ยเป็นอย่างไร
แต่ผมอยากจะย้อนความกลับไปนิดเดียวครับท่านประธานครับว่า
การเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเราย้อนความกลับไป
เมื่อปี สี่สิบ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญครับจัดตั้งบุคคลขึ้นมามาจากภาคประชาชนทั้งหมด
แล้วก็เลือกตั้งกันขึ้นมาครับประกาศใช้ประมาณสักปีสี่สอง
หลังจากนั้นก็เลือกตั้งในปีสี่สี่ครับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร
ยังไม่รู้อยู่ไหนเลยนะครับตอนแก้รัฐธรรมนูลกัน
สุดท้ายลงการเมืองปีสี่สี่พักไทยรักไทยก็ได้คะแนนครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนไหมครับ สี่ปีไม่ชอบเขาก็เปลี่ยน
แต่นี่คือปัญหาของประเทศไทยครับสี่ปีไม่ชอบก็เป่านกหวีดเรียกรถเรียกรถถังออกมา
หลังจากนั้นท่านประธานครับปีสี่แปด ก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับสี่สิบ
อ้าวท่านบอกว่าโอ้โหต้องไปสกัดพรรคใหญ่เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้
กลัว ก็เลยปฏิวัติรัฐประหารบิ๊กบังทำครับ
จากนั้นทำไมท่านไม่แก้นะครับมาเป็นแบบปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูล
ปีห้าศูนย์ท่านก็ยังใช้บัตรสองใบอยู่
แสดงว่าที่ผ่านมาคณะกรรมการใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ท่านยังใช้วิธีการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบครับก็คือ
เลือกเขตเลือกคน เลือกพักเลือกคนขออภัยครับ
เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ พอปีห้าสิบเลือกตั้งเป็นไงฮะ
สุดท้ายก็เกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากนั้นก็เกิดเกมตั้งรัฐบาลในค่ายทหารของพรรคการเมืองบางพรรคครับ
ประชาธิปัตย์ก็คือท่านสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะ
ได้ดึงกลุ่มพักของไทยรักไทยพลังประชาชนเดิมเนี่ย
ไปจับคั่วกันแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าตั้งพรรคกันในค่ายทหารเนี่ยนะ
ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย
สุดท้าย ก็ไปเป็นรัฐบาลโดยท่านอภิษฎครับ
หลังจากนั้นครับก็เกิดการเลือกตั้งใหม่เมื่อปี
ผมก็ไม่เห็นมีใครคิดจะไปแก้ไขนะครับมีแต่รัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ตอนนั้น
มีการแก้ไขรายละเอียดของการเลือกตั้งนิดหน่อย
หลังจากนั้นก็ยุบสภาแล้วก็มีการเลือกตั้งปีห้าสี่ครับ
ผมจึงบอกว่า ไม่ว่าวันใดก็แล้วแต่ท่านประธานที่เคารพครับ
ใครมีอำนาจก็ย่อมจะเป็นผู้เขียนอำนาจพวกผมปฏิเสธไม่ได้ครับ
พวกผมเป็นนักต่อสู้เป็นนักมวยที่พร้อมจะขึ้นเวที
แม้ชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักทางท่านมากกว่าพวกผม
ผมก็พร้อมที่จะชกครับ แม้ชั่งน้ำหนักแล้ว
ท่านเอาผ้ามาปิดตาผมให้ชก ผมก็พร้อมที่จะชกครับ
แม้ขึ้นเวทีแล้ว ท่านเอาเชือกมามัดมือผมให้มีแค่สองเท้า
แต่ท่านครบทั้งนวมทั้งอุปกรณ์การป้องกันหมดพวกผมก็พร้อมชกครับ
สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเลยครับถล่มทลายครับเรามีนายกหญิงคนแรก
อันนี้คือสาระสำคัญที่เราต้องพูดกันด้วยการยอมรับความจริงนะครับ
วิธีคิดของพวกท่านคืออะไรครับทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะสกัดกั้นพรรคเพื่อไทย
ตอนแรกอาจารย์บวรศักดิ์ขออภัยที่เอ่ยนามครับท่านก็ร่างมา
มันอาจจะยังไม่โดนใจแล้วเดี๋ยวพักเพื่อไทยจะกลับมา
สุดท้ายก็ได้คำวลีดังว่าเขาอยากอยู่ยาวครับ
ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขเป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
แล้วก็มีแบบพักเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านเข้าไปคูหาท่านกาได้เบอร์เดียวเนี่ย ต่อไปนี้จะมีสองใบมันดียังไงครับ
หลายท่านบอกโอ๊ย เดี๋ยวมันจะได้เปรียบพรรคใหญ่
เอาแล้วไม่คิดบ้างเหรอครับถ้าแก้ไปแล้วพรรคพลังประชารัฐได้ถล่มทลาย
เพื่อไทยก็ตกที่นั่งลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วไม่คิดเหรอครับว่าในอนาคต
พรรคเล็กก็มีโอกาสทำนโยบายแบบนี้ได้ผมยกตัวอย่างและพี่พี่เพื่อนสมาชิกพรรคเล็ก
ท่านลองฟังดูนะครับ ในการเลือกตั้งปีห้าสี่
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านจำพรรคนี้ชื่อนี้ได้ไหมครับ
ชื่อพรรคกมลวิสิทธิ์อะ ท่านชูวิทย์นี่แหละ
ท่านชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ตั้งชื่อพรรครักประเทศไทยพรรคใหญ่เหรอครับ
ใช้รัฐธรรมนูญแบบบัตรเดียวเหรอครับ ใช้สองใบครับ
เหมือนกันครับเลือกคนเลือกพรรค ปรากฏว่าขอไปที่เอ่ยนามท่านชูวิทย์นะครับ
ไม่เสียหาย ท่านทำนโยบายอย่างดีและท่านส่งเขตเนี่ยน้อยมากเลยครับ
พูดง่ายคือแทบจะไม่ส่งเลยว่ากันเถอะแล้วก็รณรงค์เลยครับว่า
ให้เลือกตั้งพรรครักประเทศไทย สุดท้ายท่านประธานที่เคารพครับ
ในสภาเก่าผมจำได้นะฮะเจอท่านชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
เข้ามานั่งเป็นสสครับและได้ไป สี่เก้าอี้ท่านประธานครับ
เนี่ยผมถึงบอกว่าเรายังไม่ทันนอนอย่าเพิ่งตั้งใจว่าจะฝันร้ายคืนนี้
ไม่แน่นะครับพรรคเล็กๆที่ท่านนั่งอยู่ข้างหลังป้าย
เรียงกันเยอะแยะมากมายเนี่ยท่านทำพรรคชื่อจิรายุห่วงทรัพย์
ผมถามว่าคนทั้งประเทศ เรื่องจิรายุห่วงทรัพย์
สักคนละคะแนน ได้ครึ่งหนึ่งผมได้สักเจ็ดแสนคะแนน
ผมสอสอในมือนี่สิบเสียงเลยนะท่านประธานครับเห็นไหมฮะ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกพี่น้องประชาชนครับว่ามันเปิดทางเลือก
ถ้าพักจิรายุอยากจะทำอะไรให้กับคนคลองสามวารามอินทาเรียบทางด่วนแถวบ้านผม
มีความเจริญรุ่งเรืองให้เลือกผมให้ถล่มทลายคนสองแสนคน
ที่ผมได้สี่เก้าอี้นะ ผมไม่จำเป็นต้องลงเขตก็แล้วด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกครับว่า ไม่มีใครได้ประโยชน์หรอกครับ
เพราะว่าการแข่งขันมันยังมาไม่ถึง มันแค่เขียนกฎกติกา
ซึ่งก็เป็นกฎกติกาที่ใช้เหมือนเดิม เอาล่ะวันนี้พรรคเพื่อไทยจะมีโอกาสยื่นและแก้ไขได้เหรอครับ
ไม่ได้หรอกครับคิดไหมคิดครับอยากแก้ไหมแก้ครับ
แต่ทำได้ไหมทำไม่ได้หรอกครับถ้าเสียงไม่ผ่าน
แต่เมื่อท่านกำหนดกฎกติกามาแล้วซึ่งมันเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
เรามีความเห็นใกล้เคียงแม้จะไม่เหมือนกันทุกอย่าง แต่บริบทของการแข่งขัน
มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ คำถามคือเมื่อปีสองปีก่อนครับ
มีนาหกสอง พรรคเพื่อไทยรณรงค์ครับบัญชีรายชื่อไม่ได้
แต่คนเดียวท่านประธานครับ ผมยังโชคดีนะฮะ
เลือกผมเข้ามา แต่ถามว่าเขาชอบนโยบายพรรคไหม
เขาชอบจิรายุหรือเขาชอบทั้งสองอย่าง การแยกบัตรออกไป
ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันครับเพราะการเลือกตั้งยังมาไม่ถึง
อนาคตพรรคกขคงท่านรณรงค์ไปเลยครับว่าให้เลือกพรรคนี้
ท่านเอาบัญชีรายชื่อหนึ่งถึงสิบเข้ามาท่านก็ได้ครับ พรรคอีกพรรคหนึ่ง
เป็นพักของภาคอีสานระบุจังหวัดเหมือนเราเคยมีชื่อขออภัยที่เอ่ยนะครับ
ไม่เสียหายพรรคพลังชนน่ะท่านประธานครับเห็นไหมฮะ
เป็นพรรคการเมืองจังหวัดท่านก็ทำไปสิครับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคภาพรวมของทั้งประเทศ
ก็ทำไปครับ ต่อไปที่ผมอาจจะตั้งพรรคคลองสามวาก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ไม่มีใครได้หรือว่าเสียเพราะเรายังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไร
พักการเมืองบางพักอาจจะทำนโยบายดีกว่าพักการเมืองอีกพักหนึ่ง
การเลือกตั้งอีกสองปีข้างหน้าอาจจะแลนด์สไลด์ถล่มทลาย
บัญชีรายชื่อท่านอาจจะขึ้นมาถึงห้าสิบก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
แต่เรามองปัจจัยสำคัญท่านประธานครับก็คือว่า
เราให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนตรงไหน
เราให้สิทธิในการเลือกตั้งกับเขามากขนาดใด
และเราเคารพกฎกติกาที่มันทำซ้ำทำใช้ทำใช้ทำซ้ำกันมาเนี่ย
และเราได้กลับมาพิสูจน์ว่าของเดิมมันดีกว่าไหม
ท่านประธานครับเหมือนผมใช้ครีมทาหน้าแหละครับ
มีคนมาเสนอขายผมบอกว่าเดี๋ยวจะใช้ครีมใหม่แล้วน่าจะดี
ผมบอกเออน่าสนใจก็ลองใช้ดูครับ
ปรากฏว่าพอลองใช้ไปแล้วหน้ามันฝ้าขึ้นเป็นปืด

กับสองไปใช้ครีมกันแดดตัวเก่าครับท่านประธานครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนและไม่มีอะไรซ่อนเงื่อน
ในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบหก เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสอง ครับ
มันเป็นเพียงแค่เอาความเหมาะสม
แล้วพักเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนกฎกติกานี้เลยนะครับ
เป็นกฎกติกาที่สสรร่างมาตั้งแต่ปี สี่สิบ ทั้งสิ้น
และถูกพิสูจน์ทำซ้ำถ้าเป็นหลักวิชาการแทบจะเป็นทฤษฎี
ผมจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับว่า
ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนงำและไม่มีอะไรซ่อนเงื่อน
ในการแก้ไขในการแบ่งเขตออกเป็นสี่ร้อยหรือหนึ่งร้อย
หรือจะเป็นสามร้อยห้าสิบหรือจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
แต่เราได้กลับนำสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนพึงได้รับเนี่ย
กลับไปสู่พี่น้องประชาชนให้เขามีโอกาสเลือก
เขาชอบพรรคเพื่อไทยก็ขีดพรรคเพื่อไทยครับ
เขาชอบจีรายุก็ขีดจิรายุครับ
แต่ไม่ใช่ท่านไปบังคับเขาว่าถ้าเขาชอบเพื่อไทยไม่ชอบจิรายุ

เป็นเพียงช่องทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน
ซึ่งที่ผ่านมาผมย้ำนะครับว่ารัฐธรรมนูญหกสิบ
ได้ถูกทำซ้ำและใช้มาแล้ววันนี้สี่ปี
ได้พิสูจน์แล้วครับว่ามันดีหรือไม่ดีตรงไหน
จึงกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชน
ให้ทราบนะครับว่าถ้ามีสองใบประชาชนได้ประโยชน์สถานเดียวครับ